คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คอการเมืองต้องจับจ้องไปที่ทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะว่าจะมีการพิจารณาคดีสำคัญถึงสองคดี
อีกหนึ่งคดีก็เป็นเรื่องของคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วย
สุดท้ายแล้วท่าทีจะเป็นอย่างไร
แนวโน้มของเรื่องนี้เป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
วันพรุ่งนี้ สิบห้า พฤศจิกายนจะมีอีกหนึ่งสถานการณ์

เพราะไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร
ก็จะส่งผลต่อพักก้าวไกลทั้งด้านดีและด้านร้าย

ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคดีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพักก้าวไกลในสองคดี
นั่นคือคดีหุ้นไอทีวีและคดีหนึ่งหนึ่ง

อย่างไรก็ตามการพิจารณาทั้งสองคดีในวันพรุ่งนี้
ยังไม่ใช่การชี้ชะตาว่าพิธาและพักก้าวไกลจะมีผลสรุปอย่างไร
เพราะสารรัฐธรรมนูลจะยังไม่มีคำวินิจฉัยออกมา
เป็นเพียงการพิจารณาว่าจะรับไต่สวนหรือไม่

แนวทางการพิจารณาจะออกได้สี่หน้า
โดยหน้าแรกหากสารรัฐธรรมนุนพิจารณาว่า

แนวคำวินิจฉัยจะออกมาเป็นว่า
ขาดคุณสมบัติและพ้นจากตำแหน่ง
หน้าที่สองหากสารรัฐธรรมนุนพิจารณาว่า
แนวทางการพิจารณาจะออกมาเป็น
นายพิธาไม่ขาดคุณสมบัติ

หน้าที่สามหากสารรัฐธรรมนุนพิจารณาว่า
แนวทางคำพิจารณาจะออกมาเป็น
นายพิธาไม่ขาดคุณสมบัติ

หน้าที่สี่หากสารรัฐธรรมนุนพิจารณาว่า
แนวทางการพิจารณาจะออกมาเป็น
นายพิธาไม่ขาดคุณสมบัติ

จะเห็นว่าโอกาสที่นายพิธาจะยังอยู่ในตำแหน่งต่อ
มีมากกว่าการพ้นจากตำแหน่งถึงสามต่อหนึ่ง

แต้มต่อมีมากกว่าจะมีโอกาสชนะ
เพราะการเมืองยุคสมัยนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
เนื่องจากคดีมีความซับซ้อนและผูกโยงกับตัวละครหลายคน
อีกทั้งยังมีการพบข้อพิรุษต่างในพยานหลักฐาน
กลับมาประกอบกิจการสื่ออีกครั้ง
เกมนี้หากไม่เรียกว่าแผนสมคบคิด
ก็จะเป็นการดูถูกกันเกินไปหน่อย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน